ไปเริ่มกันที่อากิระนิชิโนะค่ะเฮดโค้ชช้างศึกทีมชาติไทยนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะเดินทางไปชมการ
ที่มีโปรแกรมการแข่งขันในศึกชิงแชมป์อาเซียน
สี่ถึงยี่สิบ สิงหาคมนี้ที่เวียดนามค่ะ ซึ่งทีมชุด ยู สิบเก้า นี้นะคะ
ก็มีโค้ชระอิสระศรีทโรค่ะคุมทัพอยู่ โดยการฝึกซ้อมก็มีขึ้นที่
ฝึกฟุตบอลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ โดยโค้ชระก็ออกมาบอกนะคะ
ก็ยังมีอนาคตต่อไปได้แล้วก็มีโอกาสต่างๆด้วยค่ะ
ทุกชุดทำงานร่วมกันเสมอนะคะในการที่จะช่วยพัฒนานักฟุตบอลทีมชาติไทย
และการมาในครั้งนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่จะทำให้นิชิโนะเองได้เห็น
ฟุตบอลไทยโดยเฉพาะเยาวชนนะคะซึ่งจะเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยต่อไปในอนาคตค่ะ
โดยในช่วงเย็นวันนี้นะคะอากิระนิชิโนค่ะ
ก็จะเดินทางไปชมเกมบิ๊กแมชนะคะระหว่างสมุทรปราการซิตี้ที่จะเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ
ส่วนวันอาทิตย์จะไปชมเกมการท่าเรือ เอฟ ซี เจอกับสุโขทัย เอฟ ซี นะคะ
ซึ่งนิชิโนเองค่ะมีแผนที่จะประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติไทย
ชุดแรกนะคะจำนวนสามสิบคนในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ
โดยเกมการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองนะคะ
จะเริ่มจากเกมนัดแรกนะคะที่จะเปิดบ้านเล่นกับเวียดนามวันที่ห้ากันยายนนี้นะคะ
ยาวไปจนถึงนัดสุดท้ายค่ะที่ทีมชาติไทยจะเปิดบ้านเจอกับมาเลเซียในวันที่ เก้า มิถุนายนปีหน้าค่ะ
ที่น่าสนใจสองคู่เวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ
คู่ที่อาเกียระนิชิโนจะไปดูนะคะระหว่างสมุทรปราการซิตี้เจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ
และเวลาสองทุ่มเมืองทองยูไนเต็ดเจอกับราชบุรี เอฟ ซี ค่ะ
ไปดูฟุตซอลกันบ้างนะคะวันนี้มีแข่งขันทั้งหมดสามคู่ด้วยกันนะคะ
แล้วก็ศรีสะเกดฟุตซอลคลับเจอกับสิงห์สมุทรสาครค่ะ